อัคระศิลปินแห่งสยามที่ทั่วโลกยกย่อง
บทเพลงพระราชนิพนธ์ที่จะสถิตอยู่ในใจตราบนิจนิรันดร์

เชิญชมการแสดงบทเพลงพระราชนิพนธ์ในดวงใจนิรันดร์
พร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษ
ร่วมร้องบันเลงทุกบทเพลงของพ่อ
บรรเลงโดยชมรมดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ในวันจันทร์ที่ ห้า ธันวาคม ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ถ้อยคำทุกธรรมนอง จะดังกึกก้องในใจเราไปตลอดกาล